คุณผู้ชมครับอย่างที่เราเตือนไปตั้งแต่ต้นรายการนะฮะ
ว่าให้เฝ้าระวังเจ้าพายุที่มีอิทธิพลต่อบ้านเรานะครับ
ทำให้ทุกภาคเลยมีฝนตกนะฮะ

ที่นครราชศรีมาฝนตกต่อเนื่องยาวนานเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีปริมาณน้ำที่มันสะสมอยู่บนที่สูง
ไหลลงมาเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน

เส้นทางต่างรถสัญจรด้วยความยากลำบากแล้ว
แล้วก็ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนจริงนะครับ
มีคำเตือนออกมาให้บางพื้นที่ในจังหวัดนครราชศรีมา
ขนของขึ้นที่สูง
แล้วก็ต้องฟังคำเตือนว่าอาจจะมีการประกาศ
ให้อบพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงด้วยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะผลกระทบจากกรณีที่
พายุก่อนหน้านั้นมันก็เข้าบ้านเรา
แล้วก็ต้องเตรียมรับมือกับพายุอื่นอีกนะครับ
ดังนั้นทำให้เราต้องเฝ้าระวังการ

ขับช้าๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นหลุมนะครับ

ครึ่งถนน ครับก๋วยเตี๋ยวไหลครับร้านก๋วยเตี๋ยวไหลไปแล้ว
นี่แหละครับก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้นะครับบ้านเราก็ได้รับอิทธิพล
แล้วก็มีศูนย์กลางอยู่ในทะเลอยู่และเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนาม
คาดว่าจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามคือในวันนี้นะครับ
และแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่ก็ยังคงมีผลต่อบ้านเราโดยเฉพาะภาคอีสานก่อนเลย

ในเขตเทศบาลของนครราชศรีมาถนนหลายสายถูกน้ำท่วมขัง
บางจุดระดับน้ำสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร
รถเล็กสัญจรด้วยความยากลำบากนะยากลำบากนะฮะ
โดยเฉพาะบริเวณหน้าตลาดเซฟวัน
มีน้ำท่วมขังสูงเนื่องจากน้ำระบายไม่ทันแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรเส้นทางคู่ขนาน
ส่วนเส้นทางหลักยังสัญจรได้ปกติ
รถจักรยานยนต์หลายสิบคันถูกน้ำท่วมเสียหาย
รถเก๋งคันนี้หน้าทิ่มลงไปเลยนะฮะ
อกจากนี้นะครับยังมีร้านค้าร้านขายของต่าง
ถูกน้ำท่วมข้าวของทรัพย์สินของร้านพังเสียหายเหมือนกันนะครับ
ส่วนถนนมิตรภาพขาออกจากตัวเมืองช่วงตลาดเซฟวัน
รถติดยาวเหยียดจากสถานการณ์น้ำท่วมขัง
บริเวณดังกล่าวนั้นอยู่ระหว่างการนำสายไฟลงใต้ดินอีกต่างหาก
ก็มีการขุดเจาะถนนหลายจุด
โดยที่บริเวณถนนโพกลางอย่างที่เห็นไป
รถตกหลุมลึกที่กำลังขุดเจาะถนน
เพื่อการวางสายลงใต้ดินอะไรเนี่ยนะฮะ
น้ำท่วมขังรถก็มองไม่เห็นหลุม

ถ้าเป็นคนเดินตกลงไปอันตรายกว่าอีกนะฮะ

น้ำที่ท่วมขังหลายจุดในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมาก็ลดลง
แล้วก็กลับเข้าสู่สภาวะการที่ดีขึ้นนะครับ
แต่ว่าน้ำยังท่วมขังบางจุด
อย่างเช่นถนนราชดำเนินบริเวณหน้าทางเข้าค่ายสุรนารี
ระดับน้ำยังท่วมสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร

ส่งผลให้รถนั้นสัญจรด้วยความยากลำบากนะครับ
ขณะที่โรงเรียนโยธินนุกูลซึ่งอยู่หน้าค่ายสุรนารี
วันนี้ต้องประกาศหยุดการเรียนการสอน
แล้วก็มีการนำกระสอบทรายมาปิดกั้น
แล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำออกจากโรงเรียนนะฮะ

หากมีฝนตกลงมาซ้ำอีกตอนนี้กำลังกลัวอยู่
ถ้าฝนตกลงมาซ้ำอีกระดับน้ำมันจะสูงขึ้นไปเรื่อย
แต่ถ้ามันไม่มีน้ำมาเติมฝนไม่ตก
ระดับน้ำอาจจะสามารถลดลงได้เร็วนี้
แต่คุณผู้ชมฮะสถานีอุตุนิยมวิทยานครราชศรีมานะครับ
ก็บอกว่ายังคงจะมีฝนตกต่อเนื่องอยู่
แล้วก็ฝนที่ตกหนักมา สองสาม วันเนี่ย
วัดปริมาณน้ำฝนตกสะสมได้มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร
ก็ถือว่าสูงที่สุดในรอบ ห้า ปีด้วยนะครับ
เอาเรามาเตือนกันหน่อยนะฮะที่เป็นพาดหัวใหญ่เหมือนกัน

เขื่อนลำพระเพิงต้องระมัดระวัง
เพราะว่าทางชมประธานอาจจะไม่สามารถควบคุมปริมาณน้ำในเขื่อนได้แล้ว
เพราะน้ำมาเติมเต็มเขื่อนไปหมดเลยนะฮะ
โดยนายโอรานทองศรีหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชมประธาน
เขื่อนลำพระเพิงอำเภอปักทงชัยนะฮะ
ก็ได้มีการประกาศแจ้งนะครับว่า
เมื่อเวลาประมาณตีสามน้ำป่าได้ไหลเข้าเขื่อนลำพระเพิง
ประมาณเก้าล้านลูกบาทเมตร
ส่งผลให้น้ำล้นทางระบายน้ำฉุกเฉินสูงประมาณสิบเซนติเมตร
หรือทางเขื่อนเขาเรียกว่าปริมาณน้ำจำนวนมาก
อ่างเก็บน้ำลำพระเพิงถูกน้ำล้นตั้งแต่ตีสามที่ผ่านมา
จะทำให้การควบคุมปริมาณน้ำที่ออกจากเขื่อน
หรือว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นไปได้ยากมาก
หรืออาจจะควบคุมปริมาณน้ำไม่ได้นะครับ
ตอนนี้นะฮะก็ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ
แล้วก็ดังนั้นพื้นที่รุ่มต่ำนะครับในเขตหลายตำบลเลย
ตำบลลำนางแก้วตำบลตะขบตำบลสุกเกษมตำบลงิ้วตำบลนกออก
ตำบลดอนตำบลเมืองปักของอำเภอปักทงชัย
ต้องระมัดระวังเตรียมรับน้ำ
แล้วก็ในส่วนของตำบลท่าลาดขาวตำบลพลับพลา
ของอำเภอโชคชัยก็ต้องเตรียมรับน้ำด้วยนะครับ
เพราะว่าต้องมีการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนฝนยังคงตกหนักมากในพื้นที่รับน้ำเหนือเขื่อนมวลน้ำจำ
ดังนั้นต้องระมัดระวังเขาเป็นคำเตือนด่วนที่สุดนะฮะ

ที่เกิดขึ้นที่ถนนในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอปากช่องนะฮะ
ปิดกั้นทางไม่สามารถใช้สัญจรได้นั้น
เจ้าหน้าที่ขณะนี้ก็นำเครื่องจักรกลเข้าไปในการกู้แล้วนะ
กู้ถนนแห่งนี้แล้วเอาไปตักดินออก
แล้วก็นำรถน้ำมาล้างถนนเพื่อเร่งในการเปิดเส้นทาง

แต่ทีนี้ก็ต้องมีการระมัดระวังเรื่องของเหตุดินสไลด์อีกนะฮะ
เพราะว่าน้ำมันยังไหลดินมันก็อ่อนนุ่มนะฮะ
ก็ต้องระมัดระวังกันต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับ